ไปดูกันต่อเนื่องเลยเรื่องดีกันบ้างนะครับ
สวนนงนุษย์โอ้โหไม่ได้พาไป

แต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์อดีระหว่างประเทศเลยนะครับ
โอ้โหได้ไปจัดสวนนะครับ
เขาเรียกว่าสวนมิตรภาพไทยกัมพูชา

ผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีครับ
ก็นำเจ้าหน้าที่จัดสวนกว่าหนึ่งร้อยชีวิตเลยนะครับ
ไปร่วมเนรมิตปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะใจกลาง
กรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชา
ก็นำต้นไม้เชิงสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชาและประเทศไทยนะครับ
ซึ่งก็มีทั้งต้นอินทภารำต้นตาลต้นปามต้นประดูด่าง
ผสมผสานกับไม้พุ่มชนิดต่าง
รวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ต้นครับ
มูลค่าของมันเนี่ยเกือบสามล้านบาทนะครับ

ซึ่งผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาบอกว่า
ถือว่าเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ของสวนนงนุษย์พัทยานะครับ
ที่ได้มาปรับปรุงภูมิทัศน์สวนแห่งนี้ครับ
ผมถือว่าเป็นโชคดีของสวนนงนุชพัทยาเรานะครับ
ที่ได้มีโอกาสหรือเขาให้โอกาสเราเนี่ย
มาทำสวนกลางใจกลางเมืองของเขาเลย

ในสถานที่สำคัญต่าง

อยู่อยู่ตรงหน้าสวนเราเลยเนี่ยนะครับ
ผมก็ถือว่าเขาให้โอกาสเรามากนะครับ

เราก็ได้แสดงฝีมือของการจัดสวนของเรานะครับ
ให้แก่ชาวกัมพูชาเนี่ยได้เห็น
ท่านผอก็บอกเองถึงเรื่องของการจัดสวนแห่งนี้นะคะ

จะเสร็จ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
ก็เลยตั้งชื่อว่าสวนสาธามิตรภาพไทยกัมพูชานี่แหละ

ตัวแทนของนายกรัฐมนตรีฮุนเซ็นก็มา
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ทางสวนนกนุษย์พัทยา

เรื่องของสวนเรื่องของการจัดต้นไม้แบบนี้นะคะ

สนับสนุนเรื่องนี้ให้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์

งามมากนะคะก็เดี๋ยวเราไปท่องเที่ยวกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ